มาต่อที่เหตุการณ์ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ มีคนเข้าไปพบศพเป็นคนงานรับจ้างตัดอ้อย
ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมทิ้งศพไว้แถวแถวตลาดนัดในหมู่บ้านโคกสูงเนี่ยนะคะ
จากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจพบว่าน่าจะเป็นเรื่องของชู้สาว
ที่ทำให้ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตเพราะผู้ชายคนนี้มีประวัติว่า
ไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เขามีสามีอยู่แล้วนี่นะคะ
ช่วงเช้าวันนี้ตำรวจสพนเรือรับแจ้งมีคนเสียชีวิตบริเวณตลาดนัดในบ้านโคกสูง
จุดที่มีคนแจ้งเนี่ยตอนแรกไปเจอรถจักรยานยนต์ก่อนสีแดงดำ
ทะเบียนขอนแก่นล้มอยู่ใกล้กัน
พบร่างของนายอำพรใต้วารินอายุยี่สิบแปดปี
เป็นชาวตำบลกุฎกว้างอำเภอหนองเรือ
นอนเสียชีวิตตามร่างกายมีบาดแผลถูกของมีคมนะคะ
ฟันเขาที่หลายที่ค่ะที่ลำคอที่ปากที่ท้ายถอย
อกจากนี้ตรวจตามร่างกายหน้าอกถูกยิงไปสองนัดนะคะ
ที่บริเวณหน้าอกเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
สาเหตุและหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเหมือนกันนะคะ
ไปดูที่จุดเกิดเหตุบริเวณดังกล่าวค่อนข้างเปลี่ยวค่ะ
ไม่มีไฟส่องสว่างด้วยร่องรอยคราบเลือดจากเหตุฆ่ากัน
ยังอยู่ที่พื้นอยู่เลยและมีอาหารเส้นไหว้เชิญดวงวิญญาณด้วย
เจ้าหน้าที่ไปสอบถามนางบู้ใต้วารินแม่ของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า
ลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวทำงานได้เงินมาเท่าไหร่
ก็จะเอามาให้ครอบครัวลูกชายเป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ไม่เคยมีปัญหากับใครและยังไม่มีครอบครัวด้วยนะคะ
แต่คุณแม่เปิดเผยแบบนี้บอกว่าเคยเห็นอยู่บ้าง
บางครั้งมีการพูดคุยทางโทรศัพท์กับหญิงสาวคนหนึ่ง
ชอบคุยในตอนกลางคืนแต่ลูกก็ไม่เคยมาบอกว่าคุยกับใคร
ทำให้ไม่รู้ประวัติของหญิงสาวที่ลูกคุยด้วยนะคะ
ทีนี้คืนเกิดเหตุค่ะได้ยินเสียงลูกชายตอนแรกคุยโทรศัพท์เหมือนปกติเลยช่วงกลางคืน
แต่ไม่คิดว่าหลังจากวางโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยจะออกไปนอกบ้านแล้วไปนานด้วย
เพราะคุณแม่ได้ยินเสียงพัดลมอยู่ในห้องเปิดทิ้งไว้
คุณแม่ก็วางใจลูกน่าจะกลับมาเดี๋ยวก็กลับมาจนกระทั่งช่วงเช้าค่ะ
มีคนมาบอกคุณแม่ว่าลูกชายเสียชีวิตอยู่แถวตลาดนัด
และยังมีคนมาบอกอีกว่านอกจากนั้นนะคะในช่วงที่มีคนมาบอกว่าลูกชายเสียชีวิต
คุณแม่บอกสวนไปเลยเอ้ามันอยู่ในห้องเสียงพัดลมยังเปิดอยู่เลย
แม่บอกแบบนี้แต่สรุปสุดท้ายพอขึ้นไปบนห้องไม่เจอลูกชายของตัวเองนะคะ
ยอมรับว่าตกใจและเสียใจมากไม่คิดว่าลูกชายจะต้องมาจบชีวิตแบบนี้ค่ะ
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนโตรักมาก
คุณแม่บอกว่าสาเหตุที่ทำให้ลูกชายเสียชีวิตเนี่ยน่าจะเริ่มจากมีหญิงสาวโทรมานัดให้ลูกชายออกไปหา
ซึ่งหญิงสาวที่โทรมาให้ลูกชายออกไปหานั้นน่าจะเป็นคนมีครอบครัวแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าคนที่ก่อเหตุลงมือฆ่าลูกเนี่ยเพราะอะไร
และภาคสี่ได้ลงพื้นที่หาพยาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อติดตามลงมือผู้ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โดยมุ่งไปที่ประเด็นเรื่องชู้สาวเนื่องจากก่อนหน้านี้ค่ะ
อำพรก่อนจะออกบ้านไปเนี่ยมีข้อความไลน์ของหญิงสาว
เข้ามาที่โทรศัพท์ตำรวจเขาก็ดูโทรศัพท์ผู้เสียชีวิต
มีหญิงสาวคนหนึ่งส่งข้อความมาก่อนที่จะมาพบผู้ตาย
กลายเป็นศพในที่เกิดเหตุ
และทราบมาว่าผู้ตายมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวคนหนึ่ง
ที่ทำงานอยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะซึ่งหญิงสาวรายนี้
มีข้อมูลว่ามีสามีและมีลูกอยู่แล้วด้วย

ทราบเรื่องที่ผู้ตายคบหากับพันรยาของตัวเอง
นี่น่าจะเป็นสาเหตุการฆาตกรรมในครั้งนี้ค่ะ